ตรวจแอนติเจนเทสคิดค่ะคุณผู้ชมที่สปสชเนี่ย
องค์การเพศสัตว์เป็นเจ้าภาพจัดซื้อมาให้จำนวน
ล้านห้าแสนชุดยังไม่จบนะคะเพราะว่าทาง แพทย์ชนบท
เขาออกแถลงการมาฉบับที่สองแล้วนะคะยับยั้ง
บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าได้ของถูกแล้วราคาถูกแบบนี้แต่
คุณภาพไม่ดีเนี่ยเอ้ยเอามามันก็มันก็ใช้ไม่ได้จริงอะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้การที่ว่าจะติดกระดุมเม็ดแรกก็คือ
การตรวจเชิงลุกเนี่ยพอผลมันไม่ออกมาไม่มีประสิทธิภาพ
ไม่มีประสิทธิผลแปลว่าอะไรคะแปลว่าบันไดก้าวต่อไปหรือ
กระดุมเม็ดต่อไปมันติดผิดหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเรียกร้อง
เหมือนเดิมค่ะว่าอยากได้ของที่มีคุณภาพดีและเป็นที่
ยอมรับผ่านเกณฑ์ขององค์การอนามัยโลกเท่านั้นซึ่งมีอยู่
สองยี่ห้อเราจะซื้ออะไรคะเหลือผูใช่ไหมของจีนค่ะ
บริษัทออสแลนด์นะคะออสแลนด์แคปิตอลเป็นคนจัด
ซื้อจะจัดซื้อมาให้ค่ะนี่ค่ะท่านนี้ใครคะคุณหมอสุพัฒน์
ฮาสุวรรณกิจนะคะเป็นประธานชมรมแพทย์ชนบทค่ะยังคงออกเดิน
หน้าดับเครื่องชนอย่างต่อเนื่องเมื่อวานนี้ออกมา
โพสต์ข้อความล่าสุดเมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
สุพัฒน์บอกว่าตกลงแล้วเราได้ของถูกราคาแพงแปลว่าอะไร
ขยายความแบบนี้ถูก เจ็ดสิบ บาทต่อ หนึ่ง ชุดใช่ไหมคะ บริษัท
ที่ชนะการประมูลในราคาเจ็ดสิบบาทต่อหนึ่งชุดถูก
เทียบกับบริษัทอื่นอีกสิบหกบริษัทที่เข้ามาร่วมประมูล
แต่แพงเมื่อเทียบกับ ราคาต้นทุนเมื่อเทียบกับประเทศอื่น
องค์การเพศสัตว์ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อแบบเจาะจงแบบนี้
ชิ้นราคาหน้าเว็บแบบที่ยังไม่มีการต่อรองนะราคาชิ้นละ
ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็น สามสิบสามจุดสามสอง บาทไทยเท่านั้น แปลว่าอะไร
อะนะที่เราจะต้องซื้อตรงกับเขาอะ ใช่ค่ะอันนี้เขาบอกว่า
ยังไม่ต่อรองนะถ้าเกิดว่าซื้อแปดล้านห้าแสนชุดแปลว่าอะไร
แปลว่าราคาต่อรองน่าจะเหลือไม่ถึงหนึ่งเหรียญสหรัฐใช่ไหมแปลว่าไม่ถึงอันละ สามสิบสามบาทสามสิบสองสตางค์นี่ค่ะถ้าเกิดว่าอยากซื้อเจาะจงเอาเลอพูใช่ไหมไปซื้ออาลีบาบาเลยถูกกว่าถูกกว่าประมาณครึ่ง
ในขณะที่ราคาการประมูลขององค์การเพศรัชกรรมก็คืออย่าง
ที่บอกไปนะเจ็ดสิบบาทรวมแวดแล้วถ้าองค์การเพศรัชกรรมมั่น
ใจในเลอพูไปซื้อแบบเฉพาะเจาะจงอาลีบาบาไม่ดีกว่า
เหรอประหยัดงบประมาณได้อีกเท่าตัวหมอสุพัฒน์บอกแบบนี้
นะคะแล้วเล่าต่อบอกว่าตกลงงานนี้การประมูลขององค์การ
เพศรัชกรรมชัดเจนสุดๆว่าเราได้ของถูกราคาแพง ไม่
ใช่ได้ของดีราคาถูกบริษัทนำเข้าฟันกำไรเต็มสินค้า
ละสามสิบสามบาทคุณภาพก็แบบสามสิบสามบาทที่ประชาชนใช้ไม่ใช่
มั่นใจในคุณภาพนะเพราะมันของฟรี เจ็บนะนะหมอสุพัฒน์บอกต่อที่
แน่เนี่ยการควบคุมโรคโควิดคงไม่ได้ผลเสียดายงบ
ประมาณภาษีตูรัฐบาลนายกตู่คิดให้ดีบางเรื่องก็ไม่ควรลอย
ตัวลงมาจัดการบ้างอะไรบ้างอย่าให้ เอ ที เค เหลอผูเป็น
อีกบาดแผลสำคัญของรัฐบาลก่อนหน้านี้ข้อวิจารณ์ต่อ
ซีโนแวคค่อนข้างเยอะเหมือนกันราคาก็แพงแถมคุณภาพก็
ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นเนี่ยก็ไม่ได้ดีกว่านะคะหมอสุพัฒน์
บอกว่าอย่าให้เหลือผูเนี่ยเป็นอีกหนึ่งบาดแผลของรัฐ
บาลเดี๋ยวรอดูฟิตแบ็คจากองค์การเพศสัตว์วันนี้ว่าจะว่ายังไง
นะคะ เรื่องนี้จบไปมาเรื่องของฟ้าทลายโจรกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
สมุนไพรต้านโควิดเรายอมรับแล้วนะคะว่าสามารถใช้ได้ดีจริง
ผลจากอะไรที่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์เลยนี่ค่ะท่านนี้คุณ
สมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่าเฮ้ย
ใช้กับผู้ต้องขังในเรือนจำแล้วได้ผลดีอะผลมันมี
ประสิทธิภาพเนี่ยประมาณ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย รัฐมนตรีสมศักดิ์ท่านก็เลยบอก
ว่ามีแนวคิดสั่งการให้เรือนจำเนี่ยปลูกฟ้าทลายโจรล่าสุด
ไว้ในพิพิธภัณฑ์ของปปส ให้ประยุกต์เป็นเครื่องผลิตฟ้าทลาย
โจรอัดเม็ดผลิตได้ สองหมื่น เม็ดต่อชั่วโมง สองหมื่น เม็ดต่อชั่วโมง
พร้อมทั้งมีการเปลี่ยนหัวตอกใหม่นะคะจะเปลี่ยนเป็นตรายอทยท.
ก็คือกระทรวงยุติธรรมนะคะเพื่อให้รู้ว่าเออนี่แหละฟ้าทลาย
ชุดนี้เนี่ยผลิตมาจากยทกระทรวงยุติธรรมนะคะป้องกันการ
ปลอมแปลงในวันนี้แล้วก็วันนี้จะเริ่มทดลองเดินเครื่องการผลิตนะคะ คือ
ฉันชอบมากเลยนะคะการแจกต้นกล้าฟ้าทลายโจรเนี่ยเพราะเป็นการต่อยอด
เอาไปขยายพันธุ์ได้ต่ออย่างก่อนหน้านี้คุณสุวัสดิ์ลิปตะพัลลภที่ปรึกษาพรรค
ดีนะคือถ้าเกิดว่าแจกยาเนี่ยกินแล้วมันก็หมดไปไงแต่แจกต้นกล้ามันขยายพันธุ์ได้
ไปเองแล้วก็กินเองที่บ้านได้ ใช่ค่ะ
นี่เอาเครื่องปั๊มยามาปั๊มฟ้าทลายโจร

ตัวเลขวัคซีนเหรอฮะ ตัวเลขวัคซีนเป็นตัวเลขของ สิบสี่ สิงหาคมนะครับฉีดรวมวันนั้นเนี่ย สองแสนแปดหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบแปด โดสครับ
เป็นเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามว่าไป
ส่วนตัวเลขภาพรวมของประเทศไทยตอนนี้ทะลุ ยี่สิบสามอะ เออยี่สิบสามแล้ว ยี่สิบ สามล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบเก้า โดสฮะ อ่ายี่สิบสามแล้ว
เป็นเข็มแรกสัก สิบเจ็ด เกือบเกือบจะ สิบแปด ล้านโดส
เข็มสอง ห้าล้านโดสเข็มสาม ห้าแสนสองหมื่นสามพันกว่าโดส
นับถอยหลังเหลือเพียงหนึ่งร้อยสามสิบแปดวันตามเป้าหมายหนึ่งร้อยล้านโดสของนายกลุงตู่นะฮะ ครับ ค่ะ